ทุกผู้ชมครับตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อย

ในห้องพักในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อุดรธานี

อ่าคนเจ็บก็อยู่กับลูกสาว

กับสามีใหม่คนก่อเหตุเนี่ยก็มีลูกอีกคนนึง

ล่าสุดตอนนี้อาการของหญิงสาวคนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณอิ๋วนะฮะอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
คนก่อเหตุชื่อในขวัญนะฮะอายุประมาณสามสิบกว่าปี

หลังจากที่ใช้มีดแทง
ภรรยาคือคุณอิ๋วนะฮะแทงเข้าแขนซ้ายกับต้นขาซ้ายสองแผล
ในห้องพักของรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
ตอนที่ได้รับแจ้งเหตุกู้ภัยมาเนี่ยนะฮะ
ช่วยเหลือคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ก็มีลูกสาวนะฮะน้องวัยสิบสี่
บอกคนก่อเหตุคือสามีใหม่ของแม่
คือแม่ก็มีลูกที่ติดกับสามีเก่าเนี่ยสองคนนะฮะ
แล้วก็มีสามีใหม่คือคนก่อเหตุ
ซึ่งก็มีลูกอีกคนนึงอายุสองขวบนะครับ
แต่พ่อเลี้ยงของเธอเนี่ยสามีใหม่ของแม่เนี่ย
เมาทุกวันนะฮะชอบทะเลาะกับแม่

ก่อนหน้านี้ก็ไปทะเลาะกับตานะครับ
จนต้องออกจากบ้านตาแล้วก็พาเมียนะฮะ
พาลูกทั้งลูกกับสามีเก่า
ว่าลูกติดของตัวเองก็มีด้วยนะฮะ
กับลูกที่เพิ่งมาอยู่ด้วยกันคนเจ็บก็มีด้วยเนี่ย
พามาตระเวนหาบ้านเช่าหาห้องเช่าแต่ยังหาไม่ได้
ก็เลยมาเช่ารีสอร์ทแห่งนี้อยู่ก่อน
แต่ในขวัญคนก่อเหตุเนี่ยจะกลับมาช่วงกลางวันทุกวัน
เพื่อมากินข้าวแล้วก็มาคอยดูด้วยเพราะว่าหึงแม่มาก
กลัวจะออกไปข้างนอกกลัวจะไปเจอใครอะไรยังไง
เมื่อวานนี้พอกลับมาก็แม่ก็บอกให้หาเงินไปซื้อนม
มาซื้อนมให้น้องด้วยกลายเป็นมีปากเสียงทะเลาะกันอีก
อยู่ดีในขวัญโมโหชักมีดมาแทงแม่แล้วก็หลบหนีไป
คุณจ๋าแจ่มสีไปที่รีสอร์ทที่เกิดเหตุก็ได้คุยกับคนดูแลรีสอร์ทนะฮะ
เขาบอกมาเช่าเมื่อยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะฮะให้เช่าเป็นรายเดือนเดือนละสองพันบาทนะครับ
ฝ่ายชายก็ดื่มเหล้าทุกวันแล้วก็มักจะแวะเวียน
เนื่องจากหญิงสาวที่บาดเจ็บเนี่ยเขาเป็นคนหน้าตาดี
ในขวัญก็หึงหวงไม่อยากให้ออกไปไหน
ลูกเขาเรียกลูกเขาร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วยยายช่วยด้วยยาย
โทรหาเก้าหนึ่งเก้าให้หน่อยหนูหน่อยยายยาย
ยายก็โทรไม่เป็นเนอะยายก็โทรไปหาญาติยาย
โทรไปหาเก้าหนึ่งเก้าให้เขาหน่อย
ตอนที่แม่มาดูที่ห้องเนี่ยเป็นยังไงแล้วบ้างตอนนั้นน่ะ

โอ้ทีนี้คนเป็นผัวนี่ยังอยู่
ที่นี่ไหมคะหรือว่าหนีไปเลย คนเป็นผัวเขาแทงเมียแล้วก็หนีไปเลย มีแต่ลูก โอ้หนีไปเลยเนอะ
ส่วนอาการของคนเจ็บนะฮะวันนี้
พ่อของผู้บาดเจ็บบอกกับคุณจ๋า
ผู้สื่อข่าวของเราว่าลูกสาวอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันลูกเนี่ยเคยมีสามีมาสองคน
ก็มีลูกติด มาสองคนเหมือนกันสามีเนี่ยลูกละคนนะฮะ
ทีนี้พอเลิกกับสามีเก่าลูกสาวไปทำงานที่ชนบุรี
ก็ไปเจอในขวัญคนก่อเหตุนี่แหละในขวัญก็เป็นพ่อม่ายลูกติด
มีลูกคนหนึ่ง เขาก็มาอยู่กินด้วยกัน แล้วก็ ท้องนะฮะ
ลูกสาวก็กลับมาที่บ้านที่อุดรธานีมาคลอดลูกที่บ้าน
ในขวัญก็ย้ายจากชนบุรีมาอยู่กับลูกสาวที่บ้านที่อุดรธานีได้ปีนึง
วันดื่มแต่เหล้าทะเลาะกับลูกบ่อยเพราะว่าหึงหวง
ไม่ยอมให้เมียเนี่ยได้คุยกับใครเลย พ่อบอกพ่อเนี่ยทนไม่ไหว
ยอมรับว่าพ่อเนี่ยไล่ในขวัญให้ออกจากบ้านไล่ลูกเขยออกจากบ้าน
สุดท้ายเขาก็พาลูกพาเมียไปเช่ารีสอร์ทอยู่แล้วก็ก่อเหตุ
เอาเป็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพ่อบอกว่า พ่อไม่แจ้งความดำเนินคดีก็แล้วกัน
ไม่อยากติดใจเอาความแต่ขอลูกสาวคืนนะฮะ ส่วนเด็กทั้งหมดนะที่เป็นลูกของลูกสาว
อันนี้ในฐานะตาดูแลได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ รวมถึงลูกติดของในขวัญ
ที่เป็นพ่อม่ายลูกติดมีอยู่คนนึงเนี่ยไม่เป็นไรแม้จะไม่ใช่ลูกหลานตัวเอง

ก็พ่อจะดูแลเขาเองครับ
ตอนนี้หลานเป็นยังไงบ้างเขายังหวาดกลัวไหม
ยังอยู่แค่ไม่อยากพูดถึงเขา
คันพูดไป ไม่อยากให้เป็นเวรเป็นกรรมนั่นนะพ่อนะ
แล้วก็บอกอยากให้มาบอกอยากให้เห็นแล้วก็ ต่างคนต่างอยู่อย่างนี้นะ
ก็แค่นั้นแหละก็บอกอยากให้มาถึงลูกจะอยู่นี่
เราก็เลี้ยงให้อย่างดีบ่ต้องเป็นห่วง
เพราะว่าคนนี้เราเราบ่ฆ่าหรอกบ่คือเราหรอก
ก็คือที่ที่เขาไปนั่นหรอก เขาฆ่าคนได้ก็คิดว่า
ขณะที่คนเจ็บนะฮะวันนี้กลับมาที่บ้านแล้วนะครับ
ก็บอกกับคุณจ๋านะ บอกที่ทั้งเธอแล้วก็พ่อของเธอ
ไม่ตัดสินใจแจ้งความดำเนินคดีกับในขวัญเนี่ย
ไม่ใช่เพราะรักนะแต่ไม่อยากเกี่ยวข้องด้วยอีกแล้ว
ตอนนี้ ยกแขนยกขาไม่ได้ อืมอืมอืมอืม เพราะมันลึกมันเป็นที่แหลม อืมกังวลกลัวไหมคะว่าเขาจะกลับมาที่บ้านอีกไหมประมาณเนี้ย
คิดว่าเขาคงกลัวแล้วก็ไปเติดเติดเติงแล้วแหละ อืมอืม โอเคค่ะอยากจะฝากถึงเขาไหมคะ อืม ไม่ค่ะ

คุณยายของคนเจ็บนะฮะอายุเจ็ดสิบหกปีแล้วอยู่ที่บ้านก็ยืนยันนะ
นะเมื่อวานก่อนจะไปก่อเหตุเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาหายายที่บ้านนะ
มากราบเท้าไม่ได้พูดอะไรแต่ได้กลิ่นเหล้าหึงเลย
สุดท้ายเนี่ยขี่รถออกไปเอาไปแทงหลานยายซะแล้ว

เรื่องทางคดีเนี่ยเดี๋ยวต้องรอฟังทางตำรวจเขาด้วยนะฮะ ค่ะ
ว่าทางคนเจ็บ เขาบอกเขาไม่ติดใจจะแจ้งความเอาความ
แต่ต้องรอฟังตำรวจว่าเป็นคดีอาญาเนี่ย
ตำรวจจะดำเนินคดีให้เลยหรือเปล่าหรือยังไง